คือเวลาที่แบบว่าดูรีรันแล้วตกใจไง

จริงของพี่แต่งมาครึ่งหน้าอย่างนี้จะถอดไงล่ะ

เมื่อเช้าเห็นพวกดาราส่งมาให้ฉันกันว่าเธออยู่สุขสิบสองล้าน

เอ้าไปกันที่เรื่องร้านบุฟเฟ่ปลาแซลมอน เออ
คือเรื่องนี้ดราม่าหนักมากเพราะว่าผู้เสียหายคือเยอะมาก
แล้วคือเสียหายกันเป็นคือผู้เสียหายที่เป็นทั้งพนักงาน
แล้วก็คนที่ซื้อเฟรนชายรวมถึงผู้เสียหายที่เป็นคนที่ซื้อบาวเชอร์
เขาบอกบางคนซื้อไปเป็นสองสามพันกว่าใบเป็นห้าแสนหกแสนอย่างนั้นเลย

ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยนะความคืบหน้าเรื่องนี้เขาบอกว่า
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ย
ตอนนี้ก็คือรับคำสั่งมาจากพลเอกประยุจันทร์โอชา
แล้วก็พลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วยนะคะเขาบอกว่าห่วงใยลูกจ้าง
กระทรวงแรงงานก็จะเข้าไปดูแลช่วยเหลือให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์

ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะมีการรวมตัวกันไปขอความช่วยเหลือที่เกี่ยวกับประกันสังคมด้วย
เพราะว่าเท่ากับว่าเขาถูกเลิกจ้างไม่ตามกฎที่มันจะต้องมีการบอกล่วงหน้าสามสิบวันอะไรแบบนี้ค่ะ

หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่าใช่
ซึ่งจริงเหมือนจุดขายของร้านนี้

ใช่แต่ว่าเอาจริงนะอย่างที่เรารู้กัน

ทีนี้เขาบอกว่าล่าสุดที่ไปสืบดูเนี่ย
ที่ชื่อคุณบอนนี่เออ
ออกนอกประเทศไปตั้งแต่สิบหกมิถุนายนแล้ว
กระแสข่าวบอกว่าไปดูไบแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่เช็คบอกแค่ว่า
ออกนอกประเทศจริงแต่ไม่รู้ว่าไปดูไบจริงหรือเปล่า
ซึ่งจริงเขาบอกเขาเริ่มทำธุรกิจนี้มาเนี่ย
ก็ตั้งแต่ปีห้าเก้าก็หกปีแล้วนะคะ ห้าล้านบาท
ใช่จากทุนห้าล้านบาทแล้วเขาบอกว่าช่วงสามปีให้หลังเนี่ย
ดารุมะเนี่ยนะคะได้กำไรหลักล้านทุกปีเฉพาะ
ใช่ หลักล้านทุกปีค่ะ มากขึ้นมากขึ้นทุกปี
แล้วก็เนี่ยเขาบอกเดินทางพร้อมเพื่อนชายคนสนิท
ไปดูไบแล้วก็เปาะเครื่องไปสหรัฐอเมริกาแบบนั้น
ซึ่งตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าคนมาเริ่มเอกใจคนในที่นี้คือ
พนักงานเอ่ยผู้จัดการสาขาหรือว่าเหล่าแฟรนไชส์ต่างๆเอ่ย
ก็คือประมาณ สองถึงสาม วันก่อนที่จะมีการปิดตัวกระทันหันทุกสาขาของดารุมะ
คือไม่มีการสั่งของเข้ามาเติมสต๊อก
ของที่ต้องสั่งเนี่ยไม่มีการสั่งเลย
และที่สำคัญคือลีฟกรุ๊ปทุกกรุ๊ป
ก็คือเหมือนจะโกงอยู่เหมือนเหมือนตั้งใจจะไปบางคนบอกว่า
เมื่อวานที่เขาบอกว่ามีสองแง่ไงเนาะ

ว่ามุมหนึ่งอาจจะเป็นเพราะข้าวของราคาแพง
ก็เลยเลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้
ตั้งใจอยู่แล้วว่าจะโกง
มีคนออกมาวิเคราะห์เหมือนกันว่าเซ็ตธุรกิจนี้ขึ้นมา
เพื่อช่อโกงมีคนพูดแบบนี้เลยนะ
ก็พี่ถึงพูดว่าถ้าสมมุติเขาเซ็ตออกมานะ
เป็นธุรกิจช่อกงที่ลงทุนมากนะ
ใช่ เพราะว่าสมมุติเราไปตามร้านร้านร้านห้างอะ
การจัดแบรนด์เนมเขาจัดดิสเพย์หน้าเข้าหรือไม่น่าเข้า
ถ้าจะเทียบแล้วอันนี้เป็นการจัดดิสเพย์ที่สวย

ก็เขาทำมาหกปีอะเขาบอกว่าอีกสามปีจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยซ้ำ
คนเข้าคนออกเยอะถามไงคำถามคือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เราไปกินกันสิบคนพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าให้สองร้อยห้าสิบเลยอะ
เราไปกินกันแบบโอ้โหแฟมิลี่ใหญ่ สองพันห้าร้อยเราไปกินอาหารญี่ปุ่นจริงๆได้กี่จาน เต็มที่อะเต็มเหนียวอะ
ใช่มด เพราะปลาแซลมอนบาปบุญเนี่ยร้อยห้าสิบบาท

สมมุติเขาบอกว่าเขาทำมาสามสี่ปีถูกไหมคะหกปีหกปีเนี่ย
ไม่เอาตรงสมมุติถ้าเกิดเขาตั้งใจบินหนีไปอเมริกาเนี่ย
คือจริงต้องบอกก่อนว่ารายรับรายจ่ายจากทุกสาขา
คือเขาจะเปิดเขาเปิดที่เป็นเจ้าของสาขาเองจริงหกสาขา
เขาบอกเขาตั้งใจขยายปีละสิบสาขา
ซึ่งตอนที่เขาขยายสาขาไปเนี่ยคือกฎมีง่ายเลยคือ
รายรับรายได้รายจ่ายเจ้าของแบรนด์ก็คือคุณบอลจะเป็นคนดำเนินการคนเดียว

เพราะเดี๋ยวนี้พูดตรงมันเข้าบัญชีถ้าเขาเปิดบัญชีต่างประเทศเอาไว้อยู่แล้ว

บัญชีต่างประเทศเนี่ยสมมุติถ้าเกิดจะไปอเมริกามันก็ต้องมีการเช็ค
คนที่ออกให้คืออันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรที่ไม่ใช่แบบธนาคารทั่วไปนะ
แต่ว่าเขามีธุรกิจไงเขาก็บอกได้ว่ามันเป็นรายได้ที่ได้จากธุรกิจของเขา
ใช่แต่มันต้องดีแคร์หมายความว่ามันอยู่ดีไม่เข้าไปกี่ร้านไม่ได้

สมมุติถ้าเกิดจะสมมุติถ้ารู้วันนี้อาทิตย์เดียวแล้วก็แปลงสภาพเงินเป็นทองเป็นเพชรอะไรอย่างนี้
แต่ถึงมันก็ไม่ทันนะแม่เราต้องเตรียมการระยะหนึ่ง
เขารู้ว่ามันถึงบอกว่าวันนี้มันมองได้สองมุมที่เมื่อวานเขามีการวิเคราะห์น่าสนใจมากเลยนะ
ว่าสรุปแล้วเขาตั้งใจอะเตรียมตัวจะโกงก่อน ถ้าเป็นการจะเตรียมตัวจะโกงก่อนเลยตั้งแต่ต้นเนี่ย อืม
ถือว่าเป็นการโกงที่แบบ ลงไม่ จะเรียกว่า ลงทุน นะ โอ้โหนี่คือสองล้านห้านะ
เหมือนก็หลอกคนมา มันก็หลอกคนแต่อะ
พี่ชาวว่าเขาเตรียมการตั้งแต่ช่วงโควิดหรือเปล่าพอร้านเบรกปุ๊บเนี่ย
จริงช่วงโควิดเขาบอกว่าดารุมะซูชิเนี่ยโตสวนกระแสมากนะครับ
ว่าแม้ต้องมิ้นบอกแล้วว่าสามปีที่ผ่านมากำไรเขาไม่ต่ำกว่าล้านทุกปี
แต่ว่าโควิดที่เขาแบบขาดทุนขาดทุนกันดารุมะไม่ขาดทุนนะ
นารุมะกำไรช่วงโควิดเนี่ยคือเป็นล้านทุกปีเลย
เพราะช่วงโดยเฉพาะช่วงที่แบบปล่อยล็อกดาวน์ใหม่ตอนแรกจำได้ไหม
ที่คนแบบร้านบุฟเฟ่ร้านหมูกระทะร้านชาคนนะเขาบอกร้านเนี้ยเป็นอีกหนึ่งร้าน
ที่คนไปยอมต่อคิวกันหรือมิ้นสิ่งที่เขาทำคือขายให้ถูก
คนเข้าคนออกเยอะขึ้นปุ๊บเฮ้ยมันน่าลงทุนว่ะ
น่าลงทุนปุ๊บเธอเห็นคนเข้าออกเยอะขนาดนั้นอะ
ถ้าสมมุติเอาจริงคือคำว่าตกแต่งอะตกแต่งให้มันสวยตกแต่งให้มันดี
มีคนเข้าออกตลอดเวลาถูกต้องแบบทำว่าร้านเนี่ยดังมาก
คำว่าร้านนี้แบบว่าเฮ้ยเอาไปไม่มีวันจนไม่มีวันเจ๊งถูกไหมใช่
หรือเขาตั้งใจจะทำอย่างนั้นเพราะว่าอีร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราบอกนี่กินปลาแซลมอนจานหนึ่งอะ
เกินอยู่แล้วมด ถูกแม้กระทั่งเราย้อนกลับไปบุฟเฟ่ตอนที่อาหารญี่ปุ่นยังไม่แพงมากอะ
หัวหนึ่งถูกสุดก็คือหกเจ็ดร้อยถ้าหกเจ็ดร้อยเนี่ยเชื่อได้
หรือตามโรงแรมวันนี้ตามโรงแรมที่แบบว่าเขาขายบุฟเฟ่ญี่ปุ่น
ถ้าอย่างนั้นพอเชื่อได้แต่อันนี้ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือเขาอาจจะแบบว่า
นักวิเคราะห์พูดอะไรป่ะ ถือว่าเป็นการทำการตลาดที่น่าสนใจ
ที่หลอกคนได้อย่างสนิทใจนะ ถ้าจะหลอกคนเป็นการหลอกคนที่อยากสนิทใจ อืม
อยู่สยาม อยู่ตามห้างดัง ใช่ อยู่จุดคนเยอะๆสาขาแรกเนี่ยอยู่อุดมสุขห้าสิบ
แล้วถ้าเอาสาขาทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดสาขา แล้วยี่สิบเจ็ดนี่คือไปเปิดแถวบ้านพี่เชานะ ยังไม่ทันได้เปิดฮะ
อ๋อกำลังจะเปิด ที่ร้องไห้คนสุดท้ายโดนโกงไป
นี่ไงคือเอาจริงนะมีทุกย่านเหมือนที่พี่มดพูดมีทุกย่านจริงตะวันออกตะวันตกของกรุงเทพปริมณฑลมีหมดเลยนะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าคือมีการเชิญหนังสือแบบเชิญนายจ้างให้มาพบให้ข้อเท็จจริงเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้
แต่อย่างที่บอกเขาไม่อยู่ในประเทศไทยแล้วแล้วจะเป็นใครตอนนี้เหลือแต่ผู้เสียหายล้วนเลยค่ะ
เขาบอกว่าทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยนะคะก็เลยจะมีการให้สำนักงานใหญ่ที่เป็นผู้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนให้กับลูกจ้างเนี่ย
มีทั้งหมด แปด คน สาขา หกสิบสาม คน ขึ้นผู้ขึ้นทะเบียนไปแล้วเนี่ยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ปกติแล้วถ้าตามหลักการเนี่ยหลังถูกเลิกจ้างเขาจะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าว่างงานร้อยละห้าสิบของค่าจ้าง ว่าจ้างไง
ก็ต้องลงพื้นที่มาชี้แจงทำความเข้าใจ
เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างให้กับลูกจ้าง
โดยตอนนี้มีลูกจ้างแล้วก็ผู้จัดการห้าสิบคน

ที่สำนักงานประกันสังคมแล้วนะคะ

แล้วจะยังไงก็ต้องมีการช่วยหางานนะคะ

เขาบอกว่าตอนนี้มีตำแหน่งงานว่าง
จากสถานประกอบกิจการต่างอยู่ประมาณกว่าพันอัตรา
ก็เดี๋ยวจะค่อยทยอยกระจายกันไป

อยู่ในประกันสังคม ใช่ที่มีการ

ทีนี้สำหรับเรื่องการดำเนินคดีค่ะ
โศกสารยุติธรรมคุณสรวิทย์ลิมปรังศรี

การเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนคดีแพ่งเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายเอาหลักฐานการซื้อขาย
ที่อยู่หน้าเว็บไซต์การติดต่อทางโซเชียล

ไปฟ้องแผนกคดีซื้อขายออนไลน์ที่สารแพ่งได้

คือส่งทางออนไลน์แล้วยื่นเอกสาร

เขาบอกว่ายื่นฟ้องคดีได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะ

ขั้นตอนการยื่นฟ้องสารแพ่งออนไลน์นะคะ

สมัครสร้างบัญชีคือสร้างแอคเคาน์ของตัวเองก่อน
ลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบ
ไปเลือกที่เมนูคดีซื้อขายออนไลน์ค่ะ
แล้วก็กรอกรายละเอียดคำฟ้อง

ข้อมูลคำฟ้องแนบเอกสารหลักฐานการซื้อขาย
แล้วก็สาเหตุที่เราต้องมาเรียกร้อง
มาร้องขอมาร้องขอความเป็นธรรมอะไรพวกนี้
ข้อมูลราคาทั้งหมดเลยเนี่ยรายละเอียดทั้งหมดใส่เข้าไปในนั้น
พอยื่นเสร็จแล้วเนี่ยระบบจะมีการส่งคำฟ้อง
แล้วก็เสนอคำฟ้องให้สารรับคำฟ้อง
จากนั้นจะมีการส่งหมายเรียกจำเลยทางอีเมล

จะดำเนินการในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นวันพิจารณาคดีสืบพยานไกล่เกลี่ยทุกอย่าง

ซึ่งการฟ้องคดีทั้งแผนกคดีซื้อขายออนไลน

จะไม่ตัดสิทธิ์ผู้เสียหายในคดีอาญา
คือสามารถไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
ช่อกงได้อีกคือโดนสองเด้ง

เพราะมันเป็นเรื่องของการซื้อขายถูกไหมคะคุณถูกโกง
และอาญาคือช่อโกงซึ่งช่อโกงจริงเนี่ยเป็นข้อหานัก

ยอมความไม่ได้แล้วก็ไม่มีการลดหย่อนโทษด้วย

จริงก็ต้องให้ตำรวจช่วยติดตามด้วยแหละ

นายบอลอยู่อ่าเรียบร้อยแล้วออกแล้ว
แต่ทีนี้คือต้องตรวจสอบว่าอยู่ไหน

จากไปดูไบจากดูไบไปอเมริกา
ถ้าอย่างนั้นถ้าอยู่ที่นั่นจริงเจอจริง
ก็ต้องมีการประสานกับตำรวจสหรัฐอเมริกาว่า

อาจจะต้องมีการส่งตัวใช่ค่ะ นะฮะ
แต่ในพนักงานของดารุมะเนี่ย
ก็มีบางส่วนที่พี่โตศิริฟูนะฮะ
หรือบางโตเนี่ยเขาก็รับเป็นพนักงานในร้านของเขา
บางส่วนก็ช่วยบรรเทาฮะ

เขารู้สึกสงสารกับคนที่มีคูปองอยู่ในมือ

โชว์ให้พนักงานที่ร้านดูเนี่ย

ปลอบใจสำหรับคนที่เอาบัตรเนี่ยไม่ได้ไปใช้
คือถ้าเป็นคนที่ซื้อเพื่อไปทานเองได้

ลงทุน ซื้อไปเป็น สองพัน สามพัน เพื่อไป
ลงทุนแล้วไปขายของออนไลน์ ขายต่อ

ง่ายมันย้อนกลับไปมันเหมือนการตุนของสมัยก่อน
เอาดารามาเป็นตัวดาราขายของสักพักตุนของ

แต่อันนี้คนละแบบกันใช่ไหม
ก็คือถามว่าคนช่อโกงยังไงก็ผิดอยู่แล้ว
แต่อันนี้มันก็เป็นความเสี่ยงที่คนซื้อ

แล้วทีนี้บางคนแบบฝากซื้อกันมาเยอะอะไรอย่างนี้

ซึ่งบางคนลงทุนสามแสนสี่แสนเยอะไปมาก
เพราะว่า๑เก้าสิบเก้าบาทไปบวกห้าสิบบาท
โอเคเดี๋ยวเราไปครบทรงชาติกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาฮะ

แต่วันนี้เราคือผู้ปลอดภัยสามคนคือติดหมดแล้ว

หล่อนแอบหรือเปล่า แอบหรือเปล่า ไม่แอบคุณแม่หนูรักษา ดี
ไม่ตรวจหรือเปล่า ตรวจทุกเพราะว่าทำเจอกับทุกคนไงคะพี่หนุ่มบังคับตรวจตลอด
เข้ามาที่สตูมิ้นตรวจเรียบร้อยแล้ว นี่ไปถ่ายตีท้ายครัวมาเขาจับตรวจกันมาเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผม ไม่ตรวจเพื่ออะไรแม่งเป็นไปแล้ว

คือจริงเขาแค่บอกว่าคือแล้วแต่สมัครใจเขาไม่ได้สั่งห้ามว่า

แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการรวมตัวของคนไม่เกิน สองพัน คนอย่างเงี้ย

แล้วแต่ความสมัครใจแต่ถ้าอยากจะตรวจเพื่อความสบายใจก็ตรวจได้

ก็ตอนนี้มีคลัสเตอร์คลัสเตอร์เด็กที่จำได้ไหมคะวันก่อน
คุณหมอบอกไงว่าคลัสเตอร์เด็กมาแล้วเพราะเปิดเทอม
แต่ว่ามันจะเป็นการระบาดรอบใหม่แต่เป็นรอบเล็กย่อยไม่ได้แบบใหญ่โต
แต่ทีมงานเราก็ติดเป็นคลัสเตอร์วงไพ่

ติดกันเองซะ ได้เหรอ
วันนี้ต้องยอมรับน้ำมันมันไม่มีที

มันไม่มีที่ พรุ่งนี้ ขึ้น

แต่น้ำมันไม่มันจะอย่าไปเรียกว่าขึ้นลงมันมี

คือตอนนี้เหมือนเราต้องพยายามทำใจแล้วก็
ตั้งค่ามาตรฐานน้ำมันใหม่แล้วอะ

นี่พูดให้ความเป็นธรรมนะจะไปด่ารัฐบาลกันเพราะว่ามันทั่วโลกมันขึ้น
โลกใช่ ถูกต้องป่ะจะไปด่าไปด่าใครก็ไม่ได้อะ
เพราะตอนนี้เพราะพี่ไปลาวมาอย่างเงี้น้อง
อ่าแปดโมงเช้าค่ะเปิดปั๊มน้ำมันอะอืม
แปดโมงสิบห้านาทีปิดแล้วนะ ไม่ถึงสิบห้า สิบห้านาที
ห้านาทีก็หมดแล้ว อ๋อแล้วจำกัดการเติมต่อคันไหมมด
เขานำเข้าน้ำมันไม่ได้ เขานำเข้าน้ำมันไม่ได้
คือเงินของเขาด้วยความที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นเงินบาท
เงินดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนเอาเงินกี่ไป
คนรวยก็เอาเงินกีบไปแลกเป็นเงินเงินบาทเงินดอลลาร์มา
ไม่คิดถึงแบบว่าประชาชนทั่วไปนึกออกปะคนรวยก็รวยสิถูกต้องไหมล่ะ
คนที่จนล่ะทำยังไงวันนี้เงินเขาเกิดปัญหาเงิน
เราก็เคยไปเคยไปถามลุงบาทว่าทำไมคนลาวไม่ข้ามมาประเทศไทยเลย
คนลาวก็จะข้ามฝั่งมาหนองคายแล้ว

แต่ขนาดเดียวกันวันนี้ประเทศไทยของเรา
พลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องยอมรับ

ตอนนี้เดี๋ยวไข่มันจะล้นแผงแล้ว ก็ดีก็ดี

ไข่ยังลง ถูกต้องไหมฮะ สอง นายกเขาบอกเราดีใจ ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลขายเนี่ย ใช่ อืมค่ะ
เป๋าตังค์หมด จ้ะ ไอ้หนูทำหน้าอย่างนั้นทำไมคะ อืม เอาไม่คือดีใจไงหนูดีใจ หนูซื้อไม่ทันหนูเสีย

เป็นคนเขียนสคริปต์มาป่ะลูก แนะนำว่าให้ใช้เตาอังโลมหาเศรษฐีเนี่ย

ถ่านอังโลมหาเศรษฐีถ่านก็ขึ้น

มดแต่เขาบอกเตาอ้างโล่เนี่ยประหยัดถ่านถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ

กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน

เขาบอกให้รวมพลังคนไทยลดใช้พลังงานหารสอง
เตามหาเศรษฐีร้อนสูงประหยัดพลังงาน

ดูรวมแล้วประหยัดเหลือเกิน
เขาบอกว่าให้ความร้อนมากกว่าเตาอ้างโล่ธรรมดา

ประหยัดไม้ฟืนและถ่านได้ ห้าถึงหกร้อย บาทหรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครัวเรือนต่อปี ลดการใช้แก๊สพามพาม
ด้วย เขาว่าอย่างนี้ แม่ต้องอ่านสปอร์ตแล้วล่ะมิ้น ดูซิ ดูหน้า

เขาก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเป็นเตาอังโลมหาเศรษฐี เออ

ไฟมันแพงฐานมันแพงฟืนมันแพง
ทุกบ้านใช้หมดแล้วคุณแม่เนาะแทนข้าว
ค่าแก๊สลดจริงมลพิษเหรอแม่ล่ะ
ใช่เนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์กันแบบถล่มทลายเลยบอกว่า
เตาแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกที่จะใช้ได้
อยู่คอนโดใช้ได้ไหมล่ะอั้งโล่น่ะใช้ตรงไหนก่อนร้านค้าทั่วไป เลี้ยงในคอนโดได้ไหมล่ะ ปลูกผักปลูกในคอนโดได้ไหมล่ะ แล้วเขาบอกอุ้ยตายนี่อะไรดิฉันจะ
นำจุดไฟโดยใช้หินกระทบกันว่ายากเป็นความคิดที่ยกนิ้วให้เลยค่ะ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
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปิดไฟปิดไฟ อุปกรณ์ที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ลดอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ นะแล้วก็ส่งเสริมให้การใช้ขนส่งมวลชนสาธารณะขนส่งมวลชนสาธารณะบางอันก็ไม่มีแล้วเนาะ บางอัน ก็แบบลดครับ อือฮึ อา อืม ปิดไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็น ต์ เขาเ ขาลดจำนวนเที่ยวลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากนะคะบอกว่า เขาแบบแปดสิบ เปอร์เซ็นต์ ค่ะลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือเหลือให้บริการอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาบอกเขาแบกรับต้นทุนน้ำมันไม่ไหว แล้ว แปด สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ใช่ ในวันที่หนึ่งนี้นะน้องมิ้นเนาะอืม ก็ใช่ไงแ ต่นายกบอกว่าเนี่ยส่งเสริมให้การใช้ขนส่เออ
สาธารณะหนึ่งท่านฮะ รถไฟฟ้าก็ยังแพง เงินเดือนของประชาชนยังไม่สามารถขึ้นรถไฟฟ้าได้ทุกวัน ถูกต้องไหม รถไฟฟ้ารถใต้ดินวันนี้ รถเมล์หลายๆจุด ขสมกเนี่ย ก็ มีการลดเที่ยว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอน้อง พี่ฟังก็ ตกใจนะเนี่ย เจ๊เกียวยังประกาศปิดเอืม ครับอืมค่ะ อืม อืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แปดสิบ เปอร์เซ็นต์จริงๆ เขาไม่ ไหวอันนี้ คือทั้งแบบผู้ประกอบการขอสนี่คือนายกสมาคมเป็นคนออกมาแถลงเองนะคะบอกเขาไม่ ไหวแล้วใช่แปด สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ โบ อืมลย เมื่อวานนี้เขาแถลงว่าเขา ขาดทุนเนี่ยต่อเที่ยวพันห้า ร้อยบาท แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วสมมติแล้วเขาจะไปลดกะตอนไหนเนาะถ้ากลาง
คือเท่ากับว่าเหลือให้บริการอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถามหน่อยว่าคนไทยที่ต้องใช้ บริการรถ สาธารณะอันเนี้ยกี่คน แล้วเขาจะไปทำงานไปไหนมาไหนยังไง แล้วจะเบียดกันขนาดไหน แต่เข้าใจผู้ประกอบการ ใชอืมอืม ใช่ นี่ยังไม่ถึงช่วง เทศกาล นี่ยัง ไม่ได้นะแต่ก็ เข้าใจอันเนี้ยก็ฉันเข้าใจผู้ประกอบการ และก็เข้าใจดีนะว่าวันเนี้ย เราก็ ทั่วทั่วโลกมันเป็นหมดอะ อืม่ อื

งานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปพิจารณาใหม่ซิเร่งแก้ไขปัญหาเร่งด่วนซึ่งกระทรวงคมนาคมรายงานว่ากำลังพิจารณาหารือเพื่อแก้ปัญหาจบภายในเดือนนี้ ซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้ให้บขส การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดเตรียมการดูแลการเดินรถการเตรียมรถให้บริการเดินทางอย่างเต็มที่ ฮะ
เพื่อให้มีผลกระทบต่อการเดินทางประชาชนน้อยที่สุด เนาะพร้อมกับสั่งขสมกเยียวยาผู้ประกอบการรถร่วมทุกประเภทอย่างบ้านรถเมล์เนี่ยทำรถร่วมใช่ไหม นางเป็น ไงบ้างต้องถามนาง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่กลับมามีบทบาทอีกครั้งที่เราจะได้ยินมากขึ้นก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ขาดอ่า ถูก ฮะ อืม อืมอ่าค่ะ ทุนนะฮะในการบริการเดินรถในระยะยาวเขา ว่างั้น อืมคือจริงๆต้องบอกว่าน่าเห็นใจพนักงานด้วยนะ การลดจ อืม ครับ

ล้มทีเนี่ยคนตกงานเป็นพันเป็นหมื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจการบินเป็นอะไรที่สุ่มเสี่ยงในการที่จะเจ๊งมากที่สุด เขาบอกว่าเนี่ยถึงขาลงเลยแหละสามปีที่ผ่านมาธุรกิจการบินทั้งหมดเจ๊งหมด เจ๊งไม่ใช่ก็ว่าเจ๊งหมดเลย วันนี้เรากลับมาเดินทางได้ปุ๊บเอาแล้วเจอปัญหาเชื้อเพลิงแพง ตาใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม เนี่ย ถึงบอกว่ามันคือความท้า ย นะฮะ

ว่าเป็นคนฆ่าร่วมกับคนไทยอีกสองคน ซึ่งสองคนนั้นก็หนีกลับไทยมาแล้วอีก คนต่อมาก็คือธนวัฒน์ ตำรวจไปตามจับตัวได้ที่เชียงรายที่ตำบลนงดงมูลนะคะ คือหมายจับน่ะออกหมดแล้วล่ะออกขออภัยไม่ใช่เชียงรายไปจับตัวได้ที่กาฬสินธุ์ที่อำเภอหนองกรุงศรีค่ะ เหลือคนสุดท้ายคือสา ฮะ ครับ
แซ่หลีนะคะซึ่งศาลก็อนุมัติหมายจับแล้วเหมือนกันบ่ายวันนี้สามารถติดต่อกองปราบเข้ามาบอกขอมอบตัว เพราะทนแรงกดดันไม่ไหวแล้วเพราะเจ้าหน้าที่ เขาไล่ล่าแบบหนักหน่วงจริงๆคนที่พามามอบตัวคือผู้ใหญ่บ้านบ้านทรายทองค่ะก็ไปนัดแนะมอบตัวกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะทั้งหมดเลยอืม
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายได้แล้วล่ะเพราะว่าได้ครบตัวแล้วแล้วก็กำลังนำตัวกลับมาที่กองปราบ
คิดว่าน่าจะถึงช่วงเย็นก็ช่วงเวลาประมาณนี้อาจจะใกล้ถึงแล้วแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้ง
เอาเป็นว่าสามคน ครบหมดแล้วแต่ทีนี้ก็ต้องไปคุยกันว่า โดนจับหมดแล้ว
ใครทำหน้าที่ไหนอย่างไรแบบไหนมูลเหตุจูงใจคืออะไร
เพราะว่าสามคนนี้โดนข้อหาเดียวกันคือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
ซึ่งก็คือข้อหานักที่สุดสองแปดเก้านะคะ
อ่าแต่ก็จับได้เป็นที่เรียบร้อย นะครับผม ใช่ค่ะ
มาถึงเรื่องราวฮือฮากันบ้างครับไปที่แม่น้ำโขงครับคุณผู้ชมครับ
ในแม่น้ำโขงทุบสถิติปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ไปเจอที่ไหน เจอที่เขาบอกว่าแถบลุ่มแม่น้ำโขงฝั่งกัมพูชาครับมด
นะครับผมกับองค์กร Wonders นะครับ of the แม่โขงนั่นเองนะฮะ

แพ้ไปเจ็ดกิโลนะฮะการค้นพบเนี่ยได้บันทึกแล้ว
ข้อมูลปลาตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งครับและเป็นสัญญาณแห่งความหวังนะครับ
อย่างมากมายนะครับโดยในคืนวันที่สิบสามมิถุนายนเนี่ย
นักประมงท้องถิ่นในเมืองสตรึงเตรงนะครับแจ้งกับนักวิจัยว่าเขาพบปลากระเบนยักษ์ได้ครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยขององค์กรจึงรีบเดินทางมาตรวจสอบหลังจากติดแท็กอคูสติกนะครับผม
และสำหรับติดตามความเคลื่อนไหวของปลาแล้วเนี่ยปลากระเบนก็จะถูกส่งกลับลงไปยังแม่น้ำนั่นเองนะฮะ
ขณะที่ปลากระเบนยักษ์น้ำจืดก็ถูกจัดเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะครับซึ่งดรโฮเกนนะครับผมระบุว่า
การพบปลากระเบนนี้เนี่ยหมายความว่าสิ่งแวดล้อมยังมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่
ตรงข้ามกับที่พวกเขาเห็นในสถานที่อย่างแม่น้ำแยงซีนะครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เพิ่งรายงานการสูญพันธุ์ของปลาฉลามปากเป็ดจีนครับผม เพราะอะไรรู้ไหมปลาปลาแม่น้ำโขงเมื่อก่อนเนี้ยมิน ค่ะ
พี่ไปกินร้านบ่อปลาบุญชูอย่างเงี้ยนึกออกปะล่ะ ปลามันจะไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ
แบบไปกินปลาเมื่อก่อนกินปลาแม่น้ำโขงนี่โอ้โหอร่อยไอ้ที่ฉันเคยพาจะไปกินนะเธอเนาะ อร่อย ถูก
อร่อยมาก แล้วทุกวันนี้ไปกินอะปลาพวกนี้ไม่เหลือให้กินแล้วนะ แล้วไม่ใช่ปลาบึกด้วยนะมด
คือแล้วแต่ว่าไม่ใช่แบบไปถึงคุณจะสั่งได้เลยอย่างเป็นแบบพวกปลาราชนีแม่น้ำโขงพวกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไปถึงแบบเมื่อก่อนมันจะมีจิ้มจิ้มจุ่มปลาอะไรอย่างเงี้ย ลวกจิ้ม
วกจิ้มเอาปลาแม่น้ำโขงมาทำจิ้มจุ่มทุกวันนี้ไปปุ๊บไม่ได้มีนะ
เหลือแต่ปลากระชังที่เลี้ยง ซึ่งไอ้ปลาเลี้ยงกับปลาแม่น้ำ อ่าฮะอ๋อต้อง
รสชาติมันต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่มุกดาหารยังพอมีให้กินอร่อยอร่อยอยู่ ใช่
นครพนมคือเมื่อก่อนเนี่ยปลาแม่น้ำโขงเนี่ยอร่อยแล้วแบบ รสอร่อยอะ
เนื้อขาวรสเนียนนุ่ม คือเหมือนเท่าที่มิ้นได้ยินมาคือพอมันมันขายดีมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนก็ไปจับมันเลยไม่มีเวลาให้ เกิดรุ่นหลานใหม่แล้วได้โตป่ะคะ ไม่ใช่ ปลามันเอาง่ายๆตามธรรมชาติเลย
ปลาเนี่ยเวลาที่มันไหว้ขึ้นไปวางไข่ถูกต้องไหมมันจะต้องไหว้ขึ้นข้างบน
ลงมาเรื่อยจากการละลายของหิมะถูกต้องไหม ปรากฏว่าปลามันไปไม่ได้เพราะอะไร

คุณคิดดูคุณนับไปตั้งแต่จีน
เขาบอกว่าจีนจือสร้างเขื่อนเขื่อนอย่างนี้นะ

คุณคิดดูว่ามันทำได้ขนาดนั้นแล้วนะ

กว่าเขื่อนจากเขื่อนจากจีนจีนมาลาว
ลาวไปไทยไทยไป กัมพูชาไปเวียดนามไปผ่ามา

ฟังแล้วรู้สึกเวียนหัวอยากจะเป็นลม

ดูในไอจีของใครที่ขวดเล็ก

เสร็จแล้วถ้ามุติไปติดตามพวกอุปคุฎจริงอะ

พระอุปคุฎเคยทำน้ำหอมขายอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านบ้านเป็น

ก็เลยบอกเออซายแกลองทำให้ฉันหน่อยสิ

วันนี้แฟนรายการข่าวใส่ไข่จะได้ไหมคะ?

เพราะฉะนั้นนี่คือคอลเลคชั่นใหม่ล่าสุดเลยนะ

คือทำไปแจกตอนไปบึงการอะ

คือตอนนั้นทำไว้แจกไม่ใช่
อันนี้อันนี้นี่นี่นี่นี่นี่เนี่ย
แต่เป็นแบบว่ามันเป็นอีกอันที่ไม่ได้ทำขายอะ

ไม่รู้อะหอมใช่ไหมล่ะแองจี้ลองดูคือถ้าสมมุติเขาบอกว่าหอมปุ๊บเดี๋ยวค่อยขาย แต่คือเอาไว้แจกคนกันเองอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลาไปไหนมาไหนก็ไว้ไว้แจกคนอะ กินดี
เดี๋ยวเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กันต่อช่วงหน้าครับ
ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน โอเคห้าร้อยพอไหมคุณแม่เมื่อกี้นี้

โอเคอัปเดตเรื่องไฟไหม้หน่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าไฟไหม้ที่ชุมชนบ่อนไก่นะคะจริงตรงนั้นมีสถานีดับเพลิงที่อยู่ติดกันด้วย
แต่นั้นเท่าที่หลายคนรู้กันก็คือมันเป็นชุมชนแออัดใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาชั่วโมงนึงนะคะ
ชั่วโมงหนึ่งถึงจะควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลามไปในวงกว้างได้
แต่ก็ไหม้วอดไปหลายหลังคาเรือนเหมือนกัน
ก็คือนั่งมอเตอร์ไซค์ของเทศกิจอะค่ะ

ไปถึงเนี่ยไปคุยกับคุณธีรยุทธ์
อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกรทมก่อนเลย

กว่ารถดับเพลิงจะมาถึงที่นี่ใช้เวลากี่นาที

เพราะว่าชุมชนบ่อนไก่อยู่ติดกับสถานีดับเพลิงบ่อนไก่

คุณชาติชาติบอกว่าเวลาที่เกิดไฟไหม้แบบนี้เนี่ย
ดับเพลิงสิบนาทีแรกสำคัญที่สุด

เพลิงมันจะไม่ลุกลามไปถึงสามสิบหลังคาเรือน
แล้วชุมชนนี้เนี่ยอยู่ติดกับสถานีดับเพลิงขนาดนี้
ต้องไปคุยในรายละเอียดข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่ว่า
มาถึงในกี่นาทีแล้วมันมีอุปสรรคอะไร
ทำให้มันไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้ทันท่วงทีนะคะ

ต้องช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบก่อน
โดยคุณชาติชาติบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปถอดบทเรียน

แล้วพรุ่งนี้จะมีการสรุปกันอีกครั้งหนึ่ง

เพราะปัญหาตอนนี้คือต่อให้มีสถานีดับเพลิงใกล้ชุมชน
แต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ทันท่วงทีอยู่ดี
แล้วถ้าเกิดชุมชนที่อยู่ไกลกว่านี้
จะทำยังไงไม่วอดไปทั้งหมดเลยหรือ
เนี่ยค่ะจริงชุมชนบ่อนไก่ก็เคยไฟไหม้มาแล้วด้วยเหมือนกันนะ
เรา ขออนุญาตตัด ภาพไปที่เสียงคุณ ชัชชาติสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ลองฟังเสียง เออ
แต่ว่าตอนนี้ผมว่าเรื่องหลักคือช่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยก่อนเพราะสามสิบหลังคาเรือนมันก็มีคนเป็นร้อยนะงั้นเดี๋ยวรีบจัดลงทะเบียนแล้วดูว่าคืนนี้จะทำยังไงกันจะอยู่กันยังไงแล้วก็จะช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างไรพินิจอนุรูของกทม
นั้นเนี่ยก็คงจะต้องอย่างคุณชาติชาติบอกจะต้องดูกับการเยียวยาก่อน
เพราะว่าสามสิบหลังคา บ้านเนี่ยบ้านหลังคาเรือนเนี่ย
ก็เป็นร้อยคนอยู่คุณชาติชาติบอกคืนที่หนึ่งจะนอนกันยังไง
แล้วอากาศมันเหมือนฝนจะตกเนี่ยตอนนี้ถูกต้องไหมฮะ
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ครับแต่ก็สามารถดับเพลิงได้ในเวลาหนึ่งชั่วโมง ใช่ครับแล้วก็มีบ้านเรือนเนี่ยเสียหายไป สี่ถึงห้า หลังนะครับผม ชั่วโมงควบคุมในวงจำกัด รู้สึก ตรงนี้ตรงนี้ ไม่สองสำคัญ ใช่เพราะหนึ่ง ฝนจะตก ใช่ค่ะใช่ ที่บ่อนไก่ครับ
มันเป็นที่ใจกลางเมืองเหมือนกันนะถ้าเราคิดแล้วถูกมันใจกลางเมืองแล้วมันเป็นที่ที่แบบว่า
เป็นชุมชนคนอยู่เยอะพอสมควร เมื่อก่อนเป็นสนามมวยลุมพินี
ก็เรียกกันว่าเป็นเป็นภารกิจท้าทายของคุณชาติชาติเหมือนกัน
ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไป แต่ท่านลงทุกพื้นที่เลยนะฮะแม่

แกล้งกูให้หลอกข่าวแตงโมอ่านข่าวแตงโมอีกแล้ว
ทำไมคนเขาอยากติดตามนะน้องเบื่ออยากอะมด

คือคุณทนายตั้มเขาก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คโดยระบุว่า
จากที่เห็นพี่อัจฉริยะฆ่าศึกรอบด้านเลยนะครับ
ก็ใช่อะแหละเนาะถึงแม้เราจะเคยมีประเด็นขึ้นลงขึ้นศาลกัน
ครับ อืม แต่เพื่อน้องแตงโม เพื่อน้องแตงโมไม่ตายฟรี
นางบอก ค่ะ ขอให้เป็นอย่างนั้นจริงเถอะเพื่อไม่ให้แตงโม
เพื่อน้องแตงโมไม่ตายฟรีถ้าพี่อัจฉริยะมีคลิปมีหลักฐาน
พูดถูกไม่ได้เป็นอย่างที่แม่พูดออกมาสื่อว่าเป็นเรื่องโกหก ผมยินดีพกพักความบาดหมางแล้วก็ช่วยพี่เต็มที่เลย ไม่มีใครนะฮะ ช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนและและก็ถูกดำเนินคดีเปิดเลยครับ จริงอันนี้เห็นด้วยกับตั้ม ผฮะ มและทนายในสำนักสิทธารอเฟิร์มพร้อม support ฮะ ก็จริง ถ้า คุณอัจฉริยะถ้ามีหลัก โอ้โห ฮะ
เห็นด้วยกับทนายทุกคน เนาะ อีมิ้นเธออ่านมาเป็นเดือนเดือน ค่ะ อืม
รู้สึกยังไงบ้างเห็นด้วยไหมล่ะ ก็คือจริงจริงคำพูดนี้อะ
จริงหลายคนพูดมานานแล้วอะค่ะว่าจริงแม้กระทั่งคนที่ติดตามข่าวนะคะ
เขาก็พูดมานานแล้วว่าคือถ้ามีเปิดเลยอย่าแบบไม่จะได้มันไม่จะต้องไม่ยืดเยื้อลากมานาน
สามเดือนสี่เดือนเปิดเลยส่งให้ตำรวจเปิดปึ้งฟ้องไหมจับเลย
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนี่ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วยี่สิบเอ็ดก็
อีกสองวันก็จะสี่เดือนแล้ว ยี่สิบสาม ใช่ ก็อีกอีกสองวันสี่เดือน
สองวันสี่เดือน ถูกไหมล่ะก็สามเดือนเผา ปรากฏว่าเขาบอกว่า
เขาก็พูดเลยว่าถ้ามีหลักฐาน ก็เปิด หลักฐานที่ว่าแตงโมถูกฆ่า
ถูกฆาตกรรมถูกมีดกรีดที่ขาถูกมีดกรีดที่ขาปุ๊บแล้วผลักตกเรือ
ถ้ามีเปิด จะได้จบ แล้วทุกคนจะแฮปปี้ทุกคนจะทุกคนจะกลับมาแบบว่า
จะมองว่าไม่เลอะเทอะอะตัวเองนึกออกป่ะ อืม จะได้เข้าประเด็นใช้คำ
มันจะเข้าไปเออถูกต้องอืมอ่าตัวเองขอบคุณนะ
สำหรับคำถามคำพูดนักข่าวว่าเออมันจะต้องเข้าประเด็น
มันจะไม่ไปกันใหญ่เหมือนที่แซนพูดอะคำนึงว่าออกอ่าวไทยแล้วเนอะ
ตกที่เจ้าพญาไปออกที่อ่าวไทยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติมีปุ๊บแสดงเลยเพื่อนยินดียกโทษให้
แต่ถ้าไม่มีหลักฐานนะ
เพื่อนอาจจะผิดศิลธรรมนะ

เพื่อนก็แค่แถลงข่าวบอกประชาชน

แล้วเพื่อนก็ไปบวชสักพัก
กลับมาเล่นโซเชียลใหม่ชาวเน็ตก็ลืมเรื่องเดิมแล้วล่ะ

จะไปโปรโมทช่องในยอดวิวไม่ต้องห่วง

เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อเก่าหาเนี่ย

โอ้โหมีการจัดแถลงข่าวจำได้ไหม
ดพิงการทำงานของตำรวจในคดีการตายของแตงโมเนี่ย

จากกรณีที่คณะพนักงานสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
แจ้งความตนจำนวนสองคดีในข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน
และหมินประมาทโดยการโฆษณาโดยยังไม่ทราบว่าแจ้งความตนด้วยเหตุไหนนะฮะ
เขาก็บอกอย่างนี้ซึ่งพนักงานคงแจ้งความตน
ไม่ได้ทำไม่ได้แค่ข้อเท็จจริงให้ทราบแล้วให้กลับบ้าน
จากนั้นตนจะไปพบพนักงานสอบสวนที่สนประชาชื่นต่อ
เพื่อรับทราบข้อเก่าหาอีกหนึ่งคดี ส่วนทนายตั้มจะเข้ามาช่วย
เขาบอกถ้าอยากจะช่วยจริงเนี่ยตนไม่ได้ขัดข้องนะ
แต่ขอให้มาดูหลักฐานกันส่วนตัวก่อนไม่ต้องออกสื่อ
ขอแบบไม่เป็นข่าว เพราะถ้าโชว์จะถูกคนบนเรือฟ้อง หลังใหม่
ถ้าตนไม่มั่นใจหลักฐานคงไม่ฟ้องหรอกเขาว่าอย่างนั้น นะฮะ
เขาก็บอกว่าขอบคุณทนายตั้มนะตนเนี่ยอยากจะฝากถึงพบตรด้วย
ทำไมถึงไม่สั่งให้ทำคดีนี้แตงโมอย่างโปร่งใสสุจริตยุติธรรม
ตนไม่ได้ทำร้ายองค์กรตำรวจแต่ผบตรไม่สนใจคดีนี้
จนทำให้เกิดข้อคอรหาต่างตามมาเขาว่าอย่างนั้นนะครับผม
วันนี้ก็เข้าไปตามนะฮะสอนอนะฮะไป
ล่าสุดครับพี่หนุ่มกัญชัยฮะ ร้องอุ๊ยครับผม มดดำอืม อืม
ตกใจครับนะฮะพี่หมวยครับพิธีกรข้างกาย ตายเลยเหรอวะ นั่นน่ะดิ
นะฮะดรหมวยนั่งอ่านข่าว ระแวงพี่มดแทบตาย
พี่หนุ่มกัญชัยเปิดเผยขณะทำรายการเที่ยงวันไทย
ตอนนี้เนี่ยพี่หมวยติดโควิดนะครับผมต้องดำเนินรายการคนเดียวเหตุเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้เลย
ผมตกใจเหมือนกันรอลุ้นนะครับอีกสองวันผมจะติดหรือเปล่า
เราก็ทำตามมาตรการมีฉากกั้นมีระยะห่าง
พนักงานตากล้องทุกคนใส่หน้ากากทั้งหมดนะครับ
พิธีกรผมกับคุณหมวยถอดหน้ากากได้ขอเล่าเหตุปัจจุบันทันด่วน
เปิดรายการมาผมนั่งอ่านข่าวกับคุณหมวยดรหมวยบอกผมว่า
อาจจะต้องช่วยหมวยแล้วนะคะพี่หนุ่มวันนี้ถ้าบางข่าวหมวยไอหรือว่าอะไรเนี่ย
พี่หนุ่มอ่านนะคะหมวยรู้สึกคันคอค่ะระคายคอ
แต่เมื่อเช้าเนี่ยหมวยตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เจอค่ะไม่ติดแต่อาจจะเกิดจากหมวยตากฝน
หรือติดจากลูกมาก็ได้เพราะว่าลูกเป็นหวัด
ผมเลยแนะนำถ้าคันคอลองเอาไม้ที่ตรวจเนี่ย
ไปกว้านในคอลึกๆเพราะส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นอาการนำของโควิดโอมิครอนพักเบรกทีมงานวิ่งหน้าตาตื่นบอกว่า
พี่หนุ่มคะพี่หมวยขึ้นสองขีดค่ะ เรียบร้อยครับ ใช่ ถ้าตรวจ
แสดงว่าตรวจต้องตรวจน้ำลายที่มิ้นพูด ใช่
ก็พี่ตรวจเอทีเคแยงจมูกเยอะ กี่กล่องนะคะ
สองกล่องสามกล่องอะตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ เจออะ แล้ว ตรวจทุกวันด้วยมดอะ
เออตรวจวันละสามรอบด้วย คือทุกคนอะทุกคนที่ติดอะค่ะ
พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกมิ้นบอกว่าลองเอาไปบอกคุณผู้ชมดูนะ
เพราะว่าเขาตรวจจมูกไม่เจอแต่ตรวจน้ำลายตรวจที่คอ

ถูกต้องปะล่ะ แต่วินาทีนี้คือมันก็ไม่ ใช่
ตอบมาแล้วตอบมาแล้ว ว่า
ส่งสติ๊กเกอร์ร้องไห้มากลัวมากพี่หนุ่ม

ก็เลยอัปเดตไงว่ากำลังอ่านพี่หนุ่มอยู่ว่าปลอดภัยไหมคะ

ไม่ขนาดเขาก็ขนาดคุณแม่หายแล้วเขายังกลัวนะ เนี่ยก็เขาระแวงพี่มดอยู่ตั้งกี่อาทิตย์อะ หนุ่มดัดจริตหนุ่ม
คนรอบตัวหนุ่มติดหมดแล้วเธอ เออ อย่าไปพูดคำนี้นะ เพราะว่าคนรอบตัวฉันอะก็ติดหมด ฉันรอดคำนี้แป๊บเดียวกู ติดเลย อะถูกไหมล่ะกี่ ซีซั่นฉันทุกซีซั่นนะเธอ ซีซั่นแรกอะ รุดเลย รุดกับบิ๊กคือใกล้ตัวแต่พี่หนุ่มรอดนะมด เออ ฮะ เออโห อยากโทรหาพี่ หนุ่มเหลือเกินอ่าฮะ คำเดียวเออ เอออืม

อ่าฮะ ใช่ ถูกไหมล่ะ รอบสองก็แบบรอบตัวเลย
รอบสิ่งเหมือนทุกคนรอบตัวพี่มดเลยป่ะคะ ใช่ทุกคน
ทุกคนเหลือพี่คนเดียวแต่แบบว่าทุกคนบอก
อุ้ยเก่งจังเลยพี่มดดำแล้วอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นแหละ อ่าแต่
ไปเลย ถูก มดก็มาอวสารซีซั่นที่หก
โหเกือบจบเรื่องแล้วอะ นะแต่มดลูกบอกไม่เป็นไรเป็นเป็นไปแล้วดีพี่ ใช่
เออเป็นนะหลังหลังพิธีกรเป็นหมดทุกคนอะ อืมมันหนีไม่พ้นจริงนะ
ใช่แข็งแรงนะฮะ บอกพี่หนุ่มหน่อยรอดปลอดภัยนะคะ

เนาะเบรกค่ะเดี๋ยวกลับมาฮะ โอ้โหพี่หนุ่มยิ้มเลย เคที่ดอไวตามินซี Day Cream and วิตามินซี Spot Serum เวียสุกลวัฒน์ นี่ฮะข่าวใหญ่หนึ่งข่าว คือฮาครับผม เปิดตัว แม่เปิดเองเลยไม่ต้องไปตามไม่
ต้องนักข่าวไม่ต้องไปตามอะ ฮะส่องกันหากันเนี่ยไม่ต้องนักสืบเลย แต่แม่ ฮะ ส่องกันอยู่นาน นี่

กันเนาะ ใช่สวยด้วยแม่แม่คุณเวีย อืมกลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลทันทีสำหรับเอ่อโพสต์ล่าสุดบน
จีของคุณแม่พลอยไพรินของแม่เวีย
เนี่ยนะฮะแล้วพร้อมกับแคปชั่นส่วนใหญ่แม่เขาอยู่เมืองนอกใช่ไหม ถูก Love you all นะฮะส่วนสาเหตุที่เป็นแบบนี้เพราะว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยไม่เพียงแค่เปิดเผยช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวของเขาแต่ยังเป็นการอวดโฉมแฟนสาวของเวีย ถ้าอยู่อเมริกา
ม นี่ สาวผมสั้นที่ทุกคนตามหากันใช่ไหม
โอ้วันนี้เห็นหน้าเต็มแล้วนะฮะ
ทุกคนก็ได้จะเข้าไปจัดเต็มเลยคุณแม่
พลอยไพรินเนี่ยนะฮะก็ได้โพสต์นั้นแล้วก็แสดงให้เห็นถึงความเอ็นดู
ความสนิทสนมกับหวานใจของลูกชายเป็นอย่างมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นภาพที่นั่งมองตานั่งส่งยิ้มหวาน

งานนี้แฟนก็เข้ามากดไลค์กันอย่างล้นหลามเลยฮะ

นี่ นี่

ผู้ใหญ่มาหาขนาดนี้เขาอาจจะมีการพูดคุยกันถูกไหม
แม่เขาคงจะกลับมาบ้านเขาเนาะ เออเขาเปิดตัวเฉย แต่แต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มานานแล้วนะ เอาว่าอาจจังหวัด
ที่แม่กลับมาแล้วไปเที่ยวทะเลด้วยกัน นั่นแหละก็เลยว่าก็อะคุณแม่ไฟเขียวขนาด นี้เอาป่ะ ไม่ อยากรู้ ก็คุณแม่ มาแบบว่าไฟเขียวขนาดนี้ทุกอย่าง เอางี้ดีกว่า แองจี้เธอไปรู้อะไรมา เธอไปรู้อะไรมาดีกว่า เข้าประเด็น ดีกว่า
คุยถึงอนาคตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

คิดว่าน่าจะเป็นแบบเปิดตัวเสร็จแล้วก็น่าจะมีแบบว่า
ในอนาคตน่าจะ เออแบบแต่งงแต่งงานหรือเปล่า
เพราะว่าพี่เวียก็อายุที่พร้อมที่จะออกเรือนออกรายได้แล้วอะไรอย่างนี้

ใช่ก็ถูกไหมก็ตอนนี้ก็ละครละคร
งานการที่ดินอะไรก็มีหมดแล้วอะไรอย่างนี้ นะครับ
มาถึงน้องเบลล่ากันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
หวานจนอ้อยรถอ้อยคว่ำกันเลยทีเดียว
จริงเหรอ ถูกต้องแต่ไม่ได้คอมเมนต์ของคุณเวียนะ อ๋อตกใจ
ไปคอมเมนต์ของคุณบอยปกรณ์

สำหรับความรักของคุณบอยปกรณ์และคุณเฟย์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
เพิ่งควงแขนกันไปเที่ยวที่สิงคโปร์พร้อมกับแชร์ภาพน่ารักสุดมุ้งมิ้งนะครับผม
ให้ได้เห็นกันนะฮะล่าสุดทำเอาเพื่อนเพื่อนคนบันเทิงเนี่ย
หมั่นไส้ไม่ได้ครับเมื่อหนุ่มบอยได้โพสต์คลิปนะฮะ
แต่งานนี้ทำเอาเบลล่ารานีทนไม่ไหวครับ

พูดแทรกมากอยากจะฟังเขาขายของ

เฟย์ดูขายของคลิปนี้เขินป่ะครับ
มึงก็แทรกบ่อยจังนะฮะ นี่ดูฮะ
อ่านะครับผมนะฮะแหมคนละคู่กันนะหลายคนตกใจ เอ็นดู
คู่นี้คนดูแล้วกดไลค์แทบไม่ทันเลยจริง
บอกเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการทั้งสองคนประชันหน้าสด

ออกกำลังกายจนข้อเท้าหักแล้วไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวเนี่ย จริงเหรอคะ?
จริงครับพี่โอ้นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมดูสิโอ้โหน่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวละครเรื่องใหม่ของยายาเกือบจะได้ลงจอให้ชมกันแล้ว
คือละครเรื่องคือเธอเล่นกับมาริโอนะคะยายากับมาริโอ
คุณแอนก็มีการควงแขนยายาโชว์หน้าสดแจกรอยยิ้มสดใส
สไตล์ healthy ยามเช้า เขียนแคปชั่นบอกว่าพานางเอกคือเธอมา
ฟิตโอ้โหคือเห็นแล้วทุกคนก็กดไลค์กันแทบไม่ทันจริง
นี่ fit and firm ต้อง ยกให้เขา จริงโอ้สวยทั้งคู่ เลยอะยาย่าเหมือนเจ้าหญิงเลยอะ

สุดยอดอะไอดอลมากเลยอะ
น้องมิ้นก็ออกเยอะเหมือนกันนะพี่ชาวดู มิ้นก็พยายามออก พยายามหาเวลาไปออกเหมือนกันค่ะคือเรารู้สึกว่ามันก็ต้องดูแลตัวเอง ไม่แต่มันต้องเพื่อความสดชื่น แต่อย่างพี่เนี่ยออกไปไม่ ออกกำลังกายเออออกจากบ้าน ใช่ใช่ไหมพี่เนี่ยพี่มดก็
มีความว่าผอมมาละออกเพื่อไม่ให้อาละวาดคนไม่ให้สดให้มันสดชื่น เออ ทำไมระบายอารมณ์เหรอ อ๋อเพื่อคุมสติอย่างนี้ ให้เหงื่อมันออกนะ เหตุแล้วผลของคุณแม่ไม่เหมือนการออกกำลังกายของคนอื่น ไม่มันไม่ผอม
แต่คนไม่เหมือนกัน แต่ไม่ต้องเยินลงอะหมายถึงออกเพื่อกินอะ แล้วแม่ไปอาละวาดใครไม่เหวี่ยงแล้วแม่เป็นคนเหวี่ยงเหรอจริงๆอะ โอ้ ไหนบอกเลิกแล้วไงพี่มดบอกพี่มดเลิกแล้ว ฉันเลิกเพราะฉันออกกำลังกายหนักเนี่ยแหละ แต่ดูสิ ใช่ แม่มีอะไรให้เหวี่ยงอะ

เคยทำกับคุณแม่คือน้ำตาร้องไห้แบบวัน วัน หรอ นี่ไง หนีจาก แกรมมี่มาอยู่ไทยรัฐเนี่ยงงงงเออ ถูกใช่เพราะตั้งกล้องไว้เจอกล้องเปล่าๆไม่มีคนอยู่อะมดหนีไปแล้วอะ เออร้องไห้จริงเหรอ จริงเหรอร้องไห้จริงปะเนี่ย หรือไม่ทำไมทำไมแม่มัน แม่โหดร้ายเหรอ แม่เป็นคนโหดร้ายเหรอ มาอยู่ กันมานาน เฮ้ยบ้าฉันไม่ได้กรรชัย เออนี่ เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ โอ้ยสองเบรกแล้วพี่หนุ่มครับ
ขอส่วนตัวนิดนึงได้ป่ะ ก็คือเขาบอกว่ามีน้องคนนึงเขาเขาไม่สบายติดเตียงชื่อน้องดอยเนาะ ยังไงคุณแม่
น้องดอยอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ทุกเย็นเนี่ยน้องดอยก็จะเปิดรายการให้พยาบาลอะ ค่ะ
ช่วยเปิดข่าวใส่ไข่ให้หน่อยอืมน้องดอยปุ๊บพี่รู้ว่าหนูอยู่ที่เชียงใหม่ขอให้ส่งแรง
ขอให้ลุกขึ้นมาให้ได้ เดินให้ได้ เนาะแล้วก็พี่พี่พยาบาลทุกคนก็ก็ช่วยดูหนูอยู่ ครับ อ่า
ขอให้น้องดอยแข็งแรง จริงแล้วก็ออกมาเจอตัวเป็นเลย ดีวันดีคืน
หรือที่วันหลังไปเชียงใหม่เดี๋ยวค่อยเจอกันแองจี้เธอให้กำลังใจน้องดอยหน่อย
โอ้ยนะคะสู้ค่ะดูข่าวใส่ไข่ก็เราก็พยายามจะนำสิ่งดีข้อมูลดีมานำเสนอทุกวัน
มาสู้ได้นะครับผมใช่เพราะคุณแม่เนี่ยเป็นคนแปลกคนหนึ่งนะ
ชอบแบบมีความรักหรือแบบตกหลุมรักคนเชียงใหม่บ่อย

นะครับไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเนี่ยก็ยังหน้าเด็กไม่เปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับ
หุ่นก็ยังฟิตเปรี้ยอยู่นะฮะดูสิครับ
ยืนถ่ายรูปคู่กับน้องโนล่านะครับแล้วแคปชั่นระบุว่า
มีแม่มีเพื่อนออกกำลังกายแล้วนะคะ

ดูจริงจังกับการทำท่ายกขายกมือนะครับ

คุณไอแอนคุณไอเจนนี่อะไรพวกนี้คือวินัยอะคำว่าวินัย ดูฮะลีนมาก

อายุเปลี่ยนแปลงแล้วแบบว่าสี่สิบกว่าแล้วเละแล้วเพะก็

แต่ทุกวันนี้ห้าสิบคือแบบว่ามันเป็น

คือยังไงบ้างอะไหนบอกสิอายุยังไงเขาแบ่งอันใหม่เนี่ย

เผยวัยเด็กคือ๑๒๐ใช่ไหมคะ

คือก่อนหน้านี้อายุไขเฉลี่ย

เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่เขาบอกว่าเนี่ยในอนาคตเนี่ยอีกสักห้าปี

จะอยู่ที่ร้อยขึ้น

ถ้าสมมุติเราพูดอย่างเงี้ยหลักหลัก

วัยสูงอายุเจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ ฮะ

นี่แหละเขาบอกวิวัฒนาการเรื่องการแพทย์มันก็ดีขึ้นด้วยไงคะ ญี่ปุ่นเนี่ย
คนก็อายุยืน อายุยืนสุด วัยรุ่น
ญี่ปุ่นเนี่ยคนแบบอูอายุเท่าไหร่กัน มีหนึ่งหมู่บ้านมดอายุร้อยอัพ
แต่เขาจะอยู่ในข่าวอะ คุณป้าเนาะคุณยายวัยสี่สิบเก้าอย่างเงี้ย คืออันนี้
ยายวัยสี่สิบเก้า อันนี้อธิบายก่อน คนคนทวงถามมิ้นมาเยอะเหมือนกันว่า
พี่ไม่เข้าใจพี่อายุสี่สิบกว่าเรียกพี่ว่ายายพี่ไม่โอเค
อธิบายก่อนอธิบายแบบนี้คือบางทีที่เรียกว่ายายเนี่ยนะคะ
คือเราเรียกตามคนในข่าวเช่นสมมุติว่าผู้เสียหายเนี่ยอ่า
เป็นหลานของผู้หญิงคนนี้นึกออกไหม เออแล้วเขาแล้วคนในข่าวเขาเรียกว่าคุณยาย ครอบครัวเขามีแบบ
เราก็เลยเรียกแต่ว่าซึ่งคุณยายของผู้เสียหายก็เลยบอกว่า
คือถึงแม้เขาจะคือเราจะบอกว่าสมมุติคุณเออายุสี่สิบเก้าปีเป็นยายของผู้เสียหาย
ซึ่งคุณยายเอก็เลยบอกว่าคือเราเล่าไปตามเล่าไปหนึ่งเหมือนเหมือนเราเล่าให้เพื่อนฟังอะเนาะ

ใช่แต่เราไม่ได้บอกว่าเขาอายุสี่สิบเก้าแล้วเขาเป็นยายแต่เขามีศักดิ์เป็นยายในข่าวไง

พยายามอธิบายว่ามันเป็นอย่างนี้

เพราะบางทีสมมุติว่าเราปล่อยเสียงให้สัมภาษณ์อย่างนี้เขาบอกว่าอ๋อลุงเอเขาก็แบบเนี้ย

ฉันยังได้อีกสามปีเนอะ

เขาบอกว่ามีคู่รักนักร้องเลิกเงียบ

หาใหญ่เลยว่าคู่ไหนใครคู่รักนักร้องสุดท้ายไปตกที่คู่ของ
วีวีโอเลสกับก้าวจีรายุคือหมายถึงว่าตกในที่นี้หมายถึงว่าคนอะ
ไปฟันทงกันว่าคู่นี้แน่ๆเลยพอพูดถึงคู่รักนักร้องแต่ล่าสุดมี
การยืนยันจากคนใกล้ชิดแล้วนะคะว่า ไม่ใช่จ้า เพราะเขายังรักกันดี
อยู่ทั้งวีและก้าวรักกันหวานแหววเหมือนเดิมไม่เลิกแน่นอน มีโมเมนต์หวานส่งถึงกันทั้งในโซเชียลและชีวิตจริงเหมือนเดิม นี่
เขาจับคู่กันเขามี สามคู่ที่บอกว่ามีรักเลิกเงียบอย่างคู่แรกที่ผ่านไปแล้วที่ที่เฉลยไปแล้วไง อ่า
น้องแพรวากับนั้นเขาเลิกไปไง
แต่คู่หนึ่งที่เป็นข่าวอยู่ก็เดี๋ยวพี่บอกแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่คู่นี้ คู่ที่จะมีข่าวดีด้วยมีข่าวดีด้วย
การบันเทิงวันนี้ที่หมอปลายบอกมีทั้งข่าวดีมีทั้งข่าวเลิกลากัน

คู่ข่าวดีก็อาจจะ มันก็มีมาตลอดเพราะข่าวดีคู่กับเลิกลานะ ไม่หมอปลายบอกจะมีข่าวใหญ่
สำหรับซุปเปอร์สตาร์ ใช่ ไปบวชเถอะ โอเคนะฮะเอาชุดบิกินี่
ตัวนี้ดูคุณดูของเยพีชพระรักษยาพระรัพัทรศยา ครับผม
เนาะจะบอกซีสมาเล่นน้ำกัน ดูนี่ เรียกว่าแต่ละซีนเนี่ยเธอปล่อยมานั้นอุ้ยทำให้น้ำเนี่ย เอ อ
ในสระนี้เดือดเลยนะคุณไปดูภาพยายพีคซีตันไหม
นี่ จิ๋วแต่แจ๋วยายพีค โอ้โห พีค แม่พีคสมชื่อจริง ใช่พีคก็ยังคงพีคเหมือนเดิม
ครับผม นะคะ เรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ก่อนเคารพธงชาตินะครับไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา